จู่ตกเวทีลงมาค่ะหลังจากที่ไปร้องเพลงนะคะที่งานกฐินสามัคคีจังหวัดเชียงราย
ล่าสุดอาการตอนนี้เนี่ยนะคุณตีเขายังมีอาการเจ็บที่บริเวณไหล่ข้างขวาอยู่
แล้วก็มีแผลถลอกที่หน้าและบริเวณแขนด้วยนะคะแต่ว่าแฟนก็สบายใจหายห่วงกันได้แล้ว
เพราะว่าทางทีมแพทย์เนี่ยเผยว่าตอนนี้คุณตีปลอดภัยแล้วไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
มีแค่รอยแผลเท่านั้น ถ้าเมื่อกี้เห็นเห็นในคลิปเนี่ยตกใจเหมือนกันเนาะ
ถลาลงไปเลยอะใช่เหมือนตกลงไปแรงเหมือนกันนะคะ
ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้หายไวแล้วกันแฟนก็สบายใจหายห่วงตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องก็คือพี่แหม่มวิชุดาหรือว่าเจ๊มิ้นเป็นต่อนี่แหละ
คนนี้เนี่ยนะโอ้โหพี่แหม่มบอกเคราะห์ซ้ำกรรมซ้อนเหลือเกิน
ล่าสุดยอมตัดใจผ่าเหล็กดามขาที่หักเพื่อให้กลับมาเดินไว
คือก่อนหน้านี้รู้กันดีว่าพี่แหม่มวิชุดามีปัญหา
เรื่องอุบัติเหตุเล็กน้อยทำให้เดินไม่ค่อยสะดวกนะคะ
อีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องศัลยกรรมหน้าที่เพิ่งไปผ่าตัดมาช่วงเดือนเมษายนเนี่ย

พี่แหม่มบอกว่าหน้ามันย้อยคุณ
โอ้ตายแล้วล้านห้าหมื่นไม่ใช่หมื่นห้าหมื่นเฉยนะหนึ่งล้านห้าหมื่นบาท
แล้วก็รู้ว่าที่ทำมารอบแรกเนี่ยโดนต้มตุ๋นโดยเอเย่น
คนเดียวกับที่เคยพาน้องเมจิระวันเนี่ยไปเสริมหน้าอกจนแบบ
เกือบตายอะ ใช่ เป็นคนเดียวกันเลยโอ้โหได้ยินแล้วสยองมาก ที่เกาหลีใช่ ไหม

เนี่ยเดี๋ยวเอาไหมที่เขาใส่โรงพยาบาลแรกใส่ให้ออกด้วยนะ
เพราะว่ามันไม่มีประสิทธิภาพเลยมันไม่ดีเลยอะไรอย่างนี้

เขาร้อยไหมแบบไม่ละลายให้เราซึ่งราคามันสองแสนกว่าบาท
แต่จริงแล้วพี่คิดว่าน่าจะร้อยไหมละลาย
ที่ราคาแบบไม่แพงให้
พี่อยากวัดใจดูว่าจริงแล้วเขาเป็นคนแบบไหนกันแน่
แล้วพี่ก็เชื่อว่าเขาเห็นในสิ่งที่พี่ออกมาพูด
แต่ก็ไม่มีการติดต่อกลับมาซึ่งไม่เป็นไร
รู้ไว้ว่าเขาเป็นแบบไหนแค่นี้
เรื่องราวของการศัลยกรรมทำพิษเนี่ยมีเยอะมากเลยนะคะ
แหม่มก็ยังกระซิบบอกอีกด้วยนะคะว่า
ชีกิ๊กมะยุรินที่ไปบวชที่พม่า
จะกลับมาไทยช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้แล้ว
แล้วก็เตรียมจะคัมแบ็คกลับมาในซิตคอมเป็นต่อแล้วแน่นอนค่ะ
เป็นต่อนี่ก็เตรียมกลับมาแบบฟอร์มทีมอีกครั้งหนึ่ง